เอาล่ะคุณผู้ชมกลับมาในช่วงนี้เรารวบรวมมาแล้วนะครับ
คุณผู้ชมส่งไลน์มาเกี่ยวกับเรื่องคำคมวันวาเลน
ดิฉันคัดเอาอันที่เด็ดโดนใจมาเลยละกันนะ
เพราะว่ามีเยอะมากเลยอันนี้ชอบมากให้อันดับหนึ่งเป็นที่หนึ่งในใจเลย

ชีวิตสดใสหัวใจสดชื่น
ขอเงินสักหมื่นจะได้ชื่นใจ
ทีมงานขึ้นเลขบัญชีได้เลยนะคะ
อันนี้มาแนวรักแบบเติม

รักแบบเติมเงิน ต้องเติมเงิน เออเออเออดี

ของร้านเก่าแก่ที่ชื่อร้านว่าเกาเหลาเลือดหมูสูตรกง สืบทอดกันมานานจากอากงเลยอะ
ก็คือคุณปู่นี่แหละ ร้านนี้นะครับอยู่บริเวณริมเขื่อนแม่น้ำตาปี
อำเภอเมืองจังหวัดสุราธานีร้านนี้เปิดมาเปิดขายมานานกว่าสิบปีแล้วนะครับ
สืบทอดสูตรจากรุ่นกงนี่แหละตามชื่อร้านเลยจนมาถึงรุ่นหลาน
ซึ่งนายวารีพัฒนานนท์เจ้าของร้านบอกว่าตั้งชื่อเมนูนี้ว่าเกาเหลาหายเร่อ
ก็คือแปลว่าอะไรคะ เป็นภาษาถิ่นแปลว่าหายซ่า
กินแล้วหายเร่อเลย ใครซ่ามาเจอเมนูนี้ได้เกาเหลาหายเร่อนะครับ
เป็นเมนูที่เหมาะสำหรับลูกค้าที่มากันเป็นกลุ่ม สี่ถึงห้า คน
เพราะว่าจะประหยัดกว่าสั่งชามเล็กที่ราคาห้าสิบบาทเกาเหลาหายเร่อชามใหญ่ชามนี้
ราคาชามละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง อะไปลองฟังเสียงยืนยันจากเจ้าของร้านครับ อืม
เรามองถึงลูกค้าที่มากันจำนวนเยอะๆสามคนขึ้นไป มองมองว่าทานแบบนี้มันจะคุ้มกว่านะครับ
คือถ้ามากันหลายคนเนี่ยธรรมดาเราก็ขายจานห้าสิบอยู่แล้ว
ทีนี้ถ้ามากันหลายคนถ้ากินอย่างเดียวกันก็เป็นทางเลือกให้เขาประหยัดขึ้นประหยัดขึ้น
แล้วก็ ได้ปริมาณที่พอเหมาะพอสมกับทุกคนในจำนวนในในปริมาณคนเยอะๆครับ
ในชุดจานใหญ่ก็จะมีชุดเครื่องในนี่จะจะครบนะครับ ใช้เครื่องในแล้วก็ ส่วนมากก็จะใช้ผักก็ผักพื้นบ้าน
เป็นพวกพวกผักหวานหรือตำลึงนะครับ แล้วก็จะมีเล้งให้ในชุดนี้นะครับ
กินแล้วก็รู้สึกว่ามันจะได้ครบรสกับเรื่องของเกาเหลาเลือดหมู
ยังมีเมนูอื่นอีกนะไม่ได้มีเฉพาะเกาเหลาอย่างเดียว
เขาบอกว่ามีเมนูต้มแซ่บกระดูกต้มแซ่บเกาเหลาปลากระพง
และต้มหัวปลาหม้อไฟครับโอ้โหฟังแล้วอยากทานขึ้นมาเลยทีเดียว
ร้านเขาขายทุกวันนะครับและเปิดขายตั้งแต่เช้าตรู่ไปจนถึงช่วงสายครับ
แวะไปชิมกันได้นะครับที่ร้านนี้ ส่วนอีกหนึ่งเมนู เดี๋ยวจะพาไปนี่
ดูบรรยากาศร้านซะก่อนวินเทจสุดๆโอ้โหเป็นไง
ข้าวของเครื่องใช้นานาชนิดนะครับที่เห็นอยู่ในร้านเมื่อสักครู่เนี่ย
แล้วก็รวมไปถึงภาพถ่ายโบราณถูกนำมาตกแต่งภายในร้าน
โกในลึกสุราธานีพิพิธภัณฑ์วันวาน ชื่อยาวพอสมควร ค่ะ
แต่ก็ตามสไตล์เลยตามชื่อร้านเลยเขาบอกว่าเต็มไปด้วยกลิ่นอายของวินเทจสไตล์
หรือว่าการตกแต่งร้านแบบย้อนยุคนั่นเองนะครับ ผู้สื่อข่าวก็ไปถามครับ
นายนรพลยกเสงเจ้าของร้านเล่าว่าเก็บสะสมของโบราณมานานกว่า สิบแปด ปีแล้วนะครับ
ปัจจุบันมีมากกว่า หนึ่งพัน ชิ้นภายในร้านเนี่ยแล้วก็นำมาวางโชว์ไว้ในร้าน
เพื่อให้เด็กและคนรุ่นใหม่รุ่นหลังได้ชื่นชม
ส่วนเมนูเด็ดของทางร้านที่เขาเตรียมเอาไว้ให้บรรดานนักชิมก็คือ
เมนูข้าวผัดไข่ซอสแดงสูตรโบราณ หรือว่าสมัยก่อนเขาเรียกว่าข้าวผัดรถไฟครับ
จะเสิร์ฟมาในถาดสังกษีเคลือบลายดอกไม้นิยมใช้กันในช่วงสมัยก่อน

ภาชนะนี่ก็คืออดีตเนี่ยเราเคยใช้อย่างเงี้ยคือเป็นเป็นเป็น ถาดอย่างเงี้ย
ก็เรานึกถึงว่าเมื่ออดีตเนี่ยเรา บ้านเรามีกันทุกหลังก็คือถาดสังกะสีจานสังกะสีช้อนสังกะสีเนี่ย
อย่างช้อนสังกะสีเนี่ย ถาดสังกะสีเนี่ยก็เลยมีแนวคิดว่า ในเมื่อเราอาหารเป็นอาหารโบราณ
เราก็อยากจะมี ภาชนะใส่ที่เป็นโบราณก็เลยถาดบ้าง จานสังกะสีบ้างนะ
ก็คืออยากจะให้เขานั่งทานแล้วก็เหมือนกับว่าเขาทานที่บ้านตัวเองแล้วก็ทานในยุคที่เขายังเป็นเด็กอยู่
หลายคนอาจจะยังนึกภาพไม่ออกเจ้า ข้าวผัดแบบนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร
คือดิฉันคิดว่าแบบใส่โบกี้รถไฟลงไปไม่ใช่เหรอ?
ไม่เกี่ยวอะไรเลยเขาบอกว่าในสมัยก่อนนะครับมันข้าวผัดชนิดนี้ข้าวผัดรถไฟเนี่ยเขามีขายในรถไฟ
มันก็เลยเป็นที่มาของเป็นข้าวผัดรถไฟนั่นเองเขาผัดด้วยการใช้ซอสคล้ายซอสเย็นตะโฟ
ไง นั่นแหละ ผัดลงไปกับข้าวเลยมีสีแดงนะครับแล้วก็ในสมัยก่อนประมาณแปดสิบปีก่อนนู่นเลยครับสีแดง ๆ อ๋อ
จะมีเหล่าบรรดาคนที่เขามีกระตังกระตังหน่อยเขาจะท่องเที่ยวจากกรุงเทพไปหัวหิน

ก็โบราณไงพูดย้อนยุคไปในยุคนั้น

คือนั่งรถไฟจากกรุงเทพไปเที่ยวหัวหินก็จะเจอกับเมนูนี้แหละบนรถไฟ
ก็เลยเป็นที่มาของข้าวผัดรถไฟนะครับ
เขาบอกว่าอร่อยมากแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบเพราะว่ามีกลิ่นหอมของซอสแดงนั่นเองครับ
ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นก็ลองไปแวะเวียนแล้วก็ไปลองชิมกันได้นะครับ
สำหรับข้าวผัดรถไฟปูน

ผัดรถไฟก็คือข้าวผัดที่แต่ก่อนขายอยู่บนรถไฟ
อีกหนึ่งเมนูที่หลายคนอาจจะเคยเห็นขายบนรถไฟ

เดี๋ยวไปจุใจกันต่อเลยคุณผู้ชมค่ะ
พาไปทานผัดไทยห้วยราชค่ะ
เขาบอกว่าร้านนี้เป็นเจ้าเก่าต้นตำรับ
ขายมาเกือบห้าสิบปีแล้วที่จังหวัดบุรีรำค่ะ
สี สีมันต้องเข้มข้น ใช่แล้ว นี่คือผัดไทยห้วยราชค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้อาจจะดูเหมือนผัดไทยที่เห็นกันธรรมดาทั่วไป แต่ความแตกต่างเนี่ยสังเกตดูเลยสีมันจะเข้มข้น แล้วก็ความเหนียวนุ่มของเส้นมันจะรู้สึกได้จากแค่ สีของ เส้นใช่ไหม
ก็รู้แล้วว่าร้านนี้อร่อยชัวร์ คุณสุรชนชานรงค์ค่ะทายาทรุ่นที่สอง ครับ
ของเจ้าของร้านผัดไทยห้วยราชเขาบอกว่า
ร้านนี้เปิดขายผัดไทยมาตั้งแต่รุ่นแม่แล้ว
ตกทอดมาจนถึงรุ่นลูกเป็นเวลาเกือบห้าสิบปีค่ะ
ใช้ชื่อร้านว่าผัดไทยห้วยราช

ซึ่งถือเป็นเจ้าต้นตำรับหรือว่าเป็นตำนานของผัดไทยห้วยราชเลยก็ว่าได้ค่ะ
ส่วนราคาไม่แพงอย่างที่คิด
หากเป็นผัดไทยหมูชิ้นธรรมดานะคะอยู่ที่ราคาจานละสามสิบห้าบาท ธรรมดา

ใช่ถ้าหากเป็นผัดไทยหมูกรอบหรือว่ากุ้งสดจานละสี่สิบบาท

ใช่แล้วและถ้าเกิดว่าเป็นผัดไทยทะเลก็จะอยู่ที่จานละห้าสิบบาท
โอ้โหปกติถ้าเป็นซีฟู้ดหน่อยก็จะแพงมาอีกนิดนึง
ถูกต้องโดยในแต่ละวันนะคะจะมีลูกค้ามาอุดหนุนจำนวนมากเลย
ทำให้มีรายได้เฉลี่ยวันละกว่า หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
ส่วนสูตรเด็ดเคล็ดลับจะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปฟังจากเจ้าของร้านกันเลยค่ะ

แล้วก็สีจะเข้มข้นไม่เคยใส่ซีอิ๊วลงไป
สีดำแดงเพราะเคี่ยวน้ำตาลต้องใช้ความอดทนนิดนึง
ต้องใจเย็นนิดหนึ่งใจร้อนทำไม่ได้
ก็เต้าเจี้ยวพริกน้ำปลา
น้ำตาลทั่วไปนี่แหละครับที่เขาใช้กัน
อันนี้เคล็ดลับแม่ผมสอนมาครับ

เขาบอกว่าทานผัดไทยแล้วเนี่ยน้ำหนักขึ้นเยอะสุดเลย

ก็จริงแล้วเราทานได้แต่ในปริมาณที่พอเหมาะและการทานให้ครบห้าหมู่
ดิฉันว่าอย่างนี้ไม่ได้มีอะไรที่ทานน้อยไปเยอะไปหรอก
ใส่ผักเยอะแล้วกันถั่วงอกกินไปเยอะ
ค่ะด้านกลุ่มลูกค้าที่ได้มาลองลิ้มชิมรสผัดไทยห้วยราชนี้นะคะ
บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ารสชาติอร่อยเข้มข้นถูกปาก
แถมยังไม่ต้องปรุงเครื่องเพิ่มด้วยนะคะ
โดยจะแวะมารับประทานเป็นประจำในช่วงพักเที่ยง

ถือเป็นร้านอาหารเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงของอำเภอห้วยราชค่ะ
เพราะนอกจากคนในพื้นที่ซึ่งแวะมาลิ้มชิมรสกันอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ

บางคนเขาบอกว่าติดใจในรสชาติ
มีการถ่ายภาพแล้วก็นำไปโพสต์ลงในสื่อโซเชียลกันด้วย
โอ้โหดูลูกค้าเยอะด้วยนะ

ก็จะมีการบอกต่อแบบปากต่อปาก
หรือว่ามีการแชร์ผ่านโลกโซเชียลนะคะ
และต้องบอกว่าร้านนี้เนี่ยขายดีขนาดที่ว่าเขาบอกว่า
รายได้ที่ขายเนี่ยวันละเป็นหมื่น
ค้าเยอะขนาดนั้นแล้วแถวมียืนต่อแถวกันด้วยนะ

เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูเมนูเพื่อสุขภาพกันบ้าง

เป็นปลาช่อนแบบว่าสองสัญชาติ
มีปลาช่อนเทมปุระญี่ปุ่นกับปลาช่อนป๊อป
อันนี้ดอกแนวฝรั่งฝรั่งอเมริกาหน่อย เหมือนไก่ป๊อปอย่างนี้เหรอ
ไปที่จังหวัดอ่างทองนะครับที่เห็นอยู่นี่คือปลาช่อนนะครับ
เป็นไงหั่นเป็นชิ้น น่าทานเลยทีเดียว อันนี้คือแม่ปลาช่อนไหมคะ?
ไม่ใช่ไม่ เกี่ยว กันอันนี้เป็นแม่ครัวครับไม่ใช่แม่ ปลาช่อน ไม่ใช่ เนาะ อ๋อค่ะ
เอาล่ะนี่แหละไปดูกันนะครับปลาช่อนลุยสวนต้มยำปลาช่อน
และห่อหมกปลาช่อนเนี่ยเป็นเมนูที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว
แต่ที่จังหวัดอ่างทองก็มีเมนูใหม่เก๋ไก่ไม่ซ้ำใครนะครับ
มีปลาช่อนเทมปูระและ ปลาช่อนป๊อปทอดกรอบร้อน อืม
หน้าตาน่ากินเลยทีเดียวอะเขาบอกว่าเป็นไอเดียของนายขจรเชื้อคำ
อายุ สี่สิบสาม ปีชาวอำเภอวิเศษชัยชาญเจ้าของ ปลาช่อนวิเศษฟาร์ม
ที่เปิดบ่อเลี้ยงปลามานานถึง ยี่สิบ ปีนะครับ แนวคิดที่อยากเลี้ยงเองแล้วก็ขายเองครับ
เขาจึงได้แปรรูปปลาช่อนมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างทั้งลูกชิ้นปลาช่อนทอดมันปลาช่อน
น้ำพริกปลาช่อนปลาช่อนดัดเดียวปลาช่อนลอดถ้ำโอ้โหเยอะจริง
อ่านไปเหนื่อยเลย อ่านไปหิวด้วยค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ตอนนี้เขาจำหน่ายในท้องตลาดเยอะแยะมากมาย
และยังออกร้านไปตามงานต่างด้วย บอกเลยว่าผลตอบรับดีทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะปลาช่อนเทมปุระและปลาช่อนป๊อปเขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกของไทยเลยทีเดียวนะ
และที่สำคัญครับผลิตภัณฑ์ของฟาร์มยังผ่านการรับรองว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ
ทานไปนี่มั่นใจเลยว่าของเขานี่สดอร่อยแน่นอนนะครับ
นอกจากนี้ครับเจ้าของฟาร์มยังใจดีนะครับ
พร้อมกับถ่ายทอดความรู้ให้กับประชาชนที่สนใจเลี้ยงปลาช่อน
และทำผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปลาช่อน
หากใครสนใจเฟรนชายก็สามารถติดต่อไปได้นะครับ
ที่ปลาช่อนวิเศษฟาร์มพื้นที่หมู่ห้าตำบล
ห้วยคันแหลนอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองครับ

อีกหนึ่งเมนูที่น่าทานก็คือปลาช่อนแป๊ะซะ

ตอนนี้ต้องบอกว่าท้องยังร้องไม่หยุดหย่อนเลย
งั้นเดี๋ยวพาไปทานกันต่ออีกหนึ่งเมนูแล้วกันนะคะ
คุณวัชรีดวงใสจะพาเราไปทำเมนูที่มีชื่อว่า
แกงน้ำเคยหรือว่าแกงเคยปลา
ซึ่งลักษณะจะแตกต่างจากแกงไตปลาที่เราเคยกินยังไง

ตามคุณวัชรีดวงใสไปกันเลยในช่วงของตลอดกินค่ะ
คุณผู้ชมคะช่วงตลอดกินวันนี้นะคะ
เรามาอยู่ที่อำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอาหารพื้นบ้านของชาวใต้ค่ะ
นั่นก็คือแกงน้ำเคยหรือแกงเคยปลาค่ะ

นั่นไงคะนั่งอยู่พอดีเดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกันดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเรานั่งอยู่กับพี่วันแล้วนะคะ
มาทำเมนูแกงเคยปลาให้เราได้ทานกัน
ตอนนี้ที่จังหวัดระนองค่ะโอ้โหลมดีอากาศดีมากเลยค่ะ
นั่งทำอาหารแบบบรรยากาศชิลแล้วก็ใช้เตาถ่านด้วย
แกงเคยปลาทุกวันนี้ค่อนข้างที่จะหากินยากเข้าไปทุกที
ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าวัตถุดิบคือเคยปลาค่อนข้างจะหายาก
และที่มักจะทำกินมักจะเป็นคนปักใต้เท่านั้นค่ะ
วัตถุดิบที่ต้องมีคือเคยปลา ปลาย่าง ตะไคร้ ใบมะกรูด พริกขี้หนูสด พริกไทยดำ ขมิ้น และน้ำตาล
ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เพียงแค่นำเคยปลาไปต้ม
ระหว่างรอเดือดก็มาเตรียมเครื่องแกง
ระหว่างที่รอพี่วันตำเครื่องแกงดิฉันก็ทำตัวเป็นลูกมือที่ดี
ช่วยหั่นตะไคร้เพื่อนำไปตำด้วยค่ะ จากนั้นพี่วันก็เริ่มใส่พริกไทย
และขมิ้นลงไป ตามด้วยตะไคร้ ตำให้พอหยาบไม่ต้องละเอียดมากค่ะ เมื่อเคยปลาละลายแล้วกรองเอาแต่น้ำ จากนั้นก็นำมาใส่เครื่องแกง ตามด้วยน้ำตาลและฉีกใบมะกรูดตามไปค่ะ
ตอนนี้นะคะกลิ่นเริ่มหอมแล้วค่ะขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ปลาแห้งลงไปค่ะ
ปลาแห้งเป็นปลาอะไรก็ได้เหรอคะพี่วัน ใส่ลงไปทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ ได้ค่ะ
หมดเลย
เดี๋ยวตอนนี้เรามาพูดคุยกันสักนิดนึงดีกว่าค่ะว่าขั้นตอนการทำแกงเคยปลาเนี่ยค่ะ
ขั้นตอนไหนสำคัญสุดคะ ก็ขั้นตอนคือต้มเคยปลาค่ะ
ครั้งแรกเลยคือเราสำคัญที่สุดเพราะว่าเคยปลามันจะอร่อยคือต้องต้มซะก่อนค่ะ อืม อ่า
ถ้าหลายคนนะคะอาจจะเคยกินแกงไตปลาก็เลยอาจจะไม่ค่อยรู้จักว่า
ภาคใต้มีแกงเคยปลาด้วยเหรอจริงภาคใต้เนี่ยนะคะก็จะมีแกงไตปลาแล้วก็แกงเคยปลา
ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับแกงเคยปลามากนักนะคะ
จริงขั้นตอนเนี่ยเหมือนเมื่อกี้เท่าที่ดูเนี่ยก็คือขั้นตอนจะคล้ายกันใช่ไหมคะ
คล้ายกันแต่ว่าไตปลาเนี่ยหรือพุงปลาที่คนใต้เรียกอะค่ะเขาจะใช้อวัยวะทั้งหมดของของท้องปลาใช่ไหมคะ
แล้วก็มาหมักเหมือนปลาร้าใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้เวลาหลายเดือนเหมือนกัน ค่ะ
ใช่ใช่ แต่ว่าเคยปลาค่ะจะใช้อวัยวะของ ปลาทั้งตัว ยกเว้นพวกแบบว่าดีพวกนี้ใช่ไหม คะเพราะมันจะ ทั้ง ตัว ค่ะ ค่ะ
นั้นเขาจะเอาออกเครื่องในเอาออกแต่ว่าเอาแต่เนื้อปลาเอาตัวปลาว่าง่าย
อืมส่วนใหญ่เป็นปลาอะไรคะพี่วัน ก็น่าจะได้หมดนะพี่ว่าอืม ก็คือสมัยก่อนนะคะ ถ้าย้อนไปตั้งแต่แบบหลายปีก่อน คนใต้ถ้าเป็นฤดูฝนก็จะออกหาปลาพวกหวานแหพวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่พอหน้าแล้งอะเขาจะเรียกว่า วิท วิทหนองวิทน้ำหรือวิทลูกคลักอะไรอย่างนี้ แต่ว่าปลาตัวเล็กตัวน้อยสมัยก่อนคือเขาไม่ทิ้ง

รับรองอร่อยอย่าบอกใครทีเดียวค่ะ
มื้อนี้ขอมากินแกงน้ำเคยก่อนนะคะ
วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เห็นแล้วอยากจะได้ข้าวสวยร้อนสักจานหนึ่งนะคะ
นี่คือแกงน้ำเคยหรือว่าแกงเคยปลานั่นเอง

ตรงที่ว่าเคยปลาใช้ปลาทั้งตัว
แต่ว่าถ้าไตปลาเนี่ยเขาจะใช้เครื่องในปลาพุงปลาแบบนี้
เอาล่ะใครที่ยังไม่เคยก็ไปลองซะจะได้เคย

ครับผมส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่
ช่วงหน้ามีเรื่องราวแปลกมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเดิมครับ